ผมพาไปดูต้นกล้วยแปลกต้องบอกเลยว่าแปลกกว่านี้
และที่สำคัญชาวบ้านก็เชื่อด้วยว่าต้นกล้วยเหล่านี้อาจจะมาให้โชค
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องกล้วย
ซึ่งกล้วยที่จะพาไปดูเป็นต้นกล้วยที่มีลักษณะแปลก
แตกต่างจากต้นกล้วยทั่วไปแถมชาวบ้านเชื่อว่ามาให้โชค
โดยแต่ละต้นจะแปลกขนาดไหนไปดูกันเลย
ต้นกล้วยต้นแรกที่จะพาไปดูแปลกถึงขั้นชาวบ้าน
ไปเชิญหมอมาทำพิธีขอโชค
โอ้โห เครือมันออกกลางลำต้นแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
ถือว่าออกเครือได้แปลกกว่าต้นกล้วยทั่วไปเลยนะครับ
ซึ่งกล้วยต้นนี้เป็นของคุณยายบุญศรีร้อยกล่อง
ชาวบ้านในจังหวัดปราจีนบุรี
พอคุณยายเห็นต้นกล้วยมันออกเครือมาแปลกประหลาดแบบนี้
คุณยายจึงได้ไปเชิญอาจารย์เริงให้มาทำพิธีขอโชค
โดยอาจารย์เริงได้ทำพิธีหยดน้ำตาเทียนลงไปในขันน้ำมนต์
ซึ่งยังไปตรงกับโชคที่ชาวบ้านเห็นอยู่บริเวณต้นกล้วย
อีกทั้งยังไปตรงกับอายุของคุณยายบุญศรีอีกด้วย
โอ้โห มันช่างเป็นเรื่องบังเอิญจริง
ทางคุณยายบุญศรีบอกว่ากล้วยต้นนี้น่าจะมาให้โชคลาภกับครอบครัวของตน
ต้นกล้วยเมื่อสักครู่ว่าออกเครือแปลกแล้ว
ต้นกล้วยต้นนี้ออกเครือแปลกกว่าอีก
คุณพระกล้วยแฮคุณพระช่วยแปลกจริงๆล่ะครับ
ซึ่งกล้วยแปลกต้นนี้ชาวบ้านบอกว่าเป็นกล้วยสายพันธุ์มาเลเซีย
ที่มีชาวบ้านปลูกไว้ริมถนนทหารช่าง
ในพื้นที่บ้านควนกลิ้งอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ความแปลกของมันก็คือในหนึ่งเครือมีถึงสามปลีสี่หวี
และแต่ละหวีก็มีผลจำนวนต่างกัน
ทางชาวบ้านนับรวมกันได้สิบสามลูก
อีกทั้งชาวบ้านได้นำผ้าสามสีมาผูกไว้
เพราะเชื่อว่าเป็นต้นกล้วยมงคลที่จะให้โชคลาภแก่ผู้พบเห็น
ซึ่งหลายคนก็ต่างพากันมาขอโชคกับต้นกล้วยต้นนี้
เพื่อจะนำโชคไปเสี่ยงดวง
และสุดท้ายมาดูความแปลกของกล้วยต้นนี้
ที่แทงปลียาวอีกทั้งกลีบปลีคล้ายกลีบดอกบัว
อือหือนี่ใครเอาดอกบัวมาแปะไว้ที่ต้นกล้วยกันล่ะครับเนี่ย
โอ้โหและนี่ก็คือต้นกล้วยงวงช้างป่า
หรือกล้วยนวลถ้าลองสังเกต
คือต้นกล้วยต้นนี้มันแทงปลีออกมาได้ยาวเหมือนงวงช้าง
อีกทั้งกลีบปลีของมันยังคล้ายกับกลีบดอกบัว
ซึ่งกล้วยต้นนี้ถูกพบในบริเวณป่า
ของพื้นที่ตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
โดยชาวบ้านที่ได้เห็นความแปลกของต้นกล้วยต้นนี้
ต่างพากันนำดอกไม้ทูบเทียนมาขอโชคลาภ
บ้างก็นำแป้งมาลูบถูบริเวณลำต้น
เพื่อให้โชคปรากฏซึ่งแต่ละคนก็ไม่ผิดหวัง
เพราะได้โชคกันทั้งสองตัวและก็สามตัว
โดยเรื่องทั้งหมดนี้เราเพียงนำมาให้คุณผู้ชม
ได้ดูความแปลกของต้นกล้วยเท่านั้น
ส่วนเรื่องของโชคลาภก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะจ๊ะ
เป็นไงล่ะครับแปลกแต่จริง
แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยปะตรงนี้แล้ว
มันยังเห็นไม่ชัดนะสิครับคุณชนะ
ช่วยมาปะ คุณจะไปขอโชคเหรอ
สาธิตซิวิธีการขอโชครูปยังไงคะ
ทำมานานแล้วอยากทำมานานแล้ว เน้นเน้น ค่อยๆ

อุ๊ยสาธุสาธุ
นี่ไง นี่ไง